คุณผู้ชมแต่เอาจริงนะพอได้นายกมาแล้ว
นายกเศรษฐาหรือนายกนิดเนี่ยนะ
คนก็ไปสนใจคนที่ห้อมล้อม

สตรีหมายเลขหนึ่งอย่างภรรยา
ลูกลูกทั้งสามคนค่ะ
น็อปแนบนุ๊บเออ
ทั้งสามคนทีนี้ก็เลยอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว
ของคุณเศรษฐาสตรีหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็คือแพทย์หญิงพักพิไลทวีสินหรือว่าหมออ้อม
คนที่ยืนอยู่ข้างคุณเศรษฐาในพิธีนี่แหละค่ะ
ส่วนคุณเศรษฐาเนี่ยนะคุณผู้ชม
คนที่คุณเศรษฐากราบเมื่อสักครู่นี้ ที่นั่ง อยู่บนรถวีลแชร์เนี่ย ซึ่งขณะนี้บริษัทไฟเซอร์แบไอโอเทคประเทศไทย
ก็คือเป็นพลตำรวจโทผ่อนปลัดรักษาอดีตผู้บัญชาการ
ตำรวจภูทรภาค๓แล้วก็ตำรวจภูทรภาค๕

เอาง่ายเป็นพ่อตาของคุณเศรษฐานี่แหละค่ะ
แล้วก็เพิ่งจะฉลองพี่เบิร์ตบอกอายุครบอะไรหนึ่งร้อยปีใช่ไหม

ทีนี้อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว
คุณเศรษฐาหมออ้อมค่ะแพทย์หญิงพักพิไล

แต่ว่าเอาจริงคือด้วยความที่
ถือว่าเป็นสาวแฟชั่นคนหนึ่งเลยนะ
แล้วแบบเช้งขนาดนี้คุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง

จบการศึกษาปริญญาตรีจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะ

ไปศึกษาแล้วก็ฝึกปฏิบัติการด้านผิวหนัง
จากศูนย์การแพทย์ไลออนสุพรรณหงษ์กรุงเทพ

นี่คือเชี่ยวชาญเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยเลย ใช่

แล้วก็เคยฝึกปฏิบัติด้านแสงเลเซอร์
กับคนที่ได้ฉายาว่าเป็นบิดาแห่งเลเซอร์เลย
นั่นคือศาสตราจารย์ลีออนโกแมนนะคะ

หมออ้อมเนี่ยเคยทำงานในโรงพยาบาลใหญ่หลายแห่งค่ะ
หมออ้อมนี่จะเห็นการแต่งตัวสไตล์แฟชั่น

ทั้งแบบหวานวินเทจเปรี้ยว
เป็นสตรีทแวร์เข้ารูป
คือหมออ้อมชอบการออกกำลังกายมาก
เนี่ยยังย้ำคุณผู้ชม หกสิบสอง แต่แบบเช้งมากจริงๆอะค่ะ
แล้วคุณหมออ้อมกับคุณเศรษฐาเนี่ยนะคะ

ก็มีทายาทด้วยกันทั้งหมดสามคน
แต่ละคนนี้เรียนจบสถาบันระดับท็อปของโลกเลยนะ
รู้จักไล่เรียงทีละคนเลยค่ะ
คนแรกเนี่ยนะคะคุณน็อปณพัฒน์ทวีสิน
จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะคะ
ของอังกฤษแล้วก็ Harvard Business School

ส่วนคนที่สองค่ะคุณแน็บวรัฐทวีสิน
การศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญโท

แล้วก็คนสุดท้ายคนที่สามนะคะ
น้องนุ๊บน้องนุ๊บชะนันดาทวีสิน
จบการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วก็ปริญญโท
จากมหาวิทยาลัยโคลอมเบียที่สหรัฐอเมริกา
เป็นลูกทั้งสามคนผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ
อย่างน้องนุ๊บชะนันดาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เป็นเศรษฐีหุ้นหน้าใหม่ในพริบตาเลยนะค่ะ

หรือว่าสิรินั่นเองในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
รับโอนมา หกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านหุ้น

แล้วก็ระบุว่าเป็นการโอนโดยเสน่หาไม่มีค่าตอบแทน
ก่อนที่ผู้เป็นพ่อก็คือคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ย

ซึ่งถ้าไปดูราคาหุ้นหลังปิดตลาดเมื่อวานนี้ ราคาปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า บาทต่อหุ้นครับ ก็คือ หนึ่งบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้นทำให้ คุณนุชลูกสาวคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นเศรษฐีหุ้ครับ
เพราะว่าถ้านับดูหกร้อยหกสิบเอ็ดล้านหุ้น
คูณหนึ่งบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหุ้นเข้าไป
ก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับ